ก่อเหตุไปชิงทรัพย์พระชราตาบอดและยังคงมีการนำสีกันสนิมลาดใส่ตัวพระรูปนี้ด้วย
เบื้องต้นก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุกำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพระศิษย์ ตานติปรัชญานะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรศรีเกา
แล้วก็นายมานิดช่วยธานีสมาชิกอบจตรังเขตอำเภอสิเกา
เข้าเยี่ยมอาการของพระดวงพักดีอายุแปดสิบเจ็ดปี
พระลูกวัดไม้ผาดที่โรงพยาบาลอำเภอศรีเก่าหลังถูกคนร้ายบุกเข้าไปลักทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายภายในกุฏิ
จากนั้นครับใช้ของแข็งตีศีรษะแล้วก็ใช้สีทาบ้านราดใส่ตัว
พระดวงเล่าว่ามีชายไม่ต่ำกว่าสองคนเข้าไปในกุฏิกลางดึกครับ
โดยหนึ่งในจำนวนนั้นชื่อว่าในตู่รู้จักกันดีเพราะว่าเข้าออกวัดเป็นประจำ
ตอนแรกมาขอเงินจากนั้นหรือค้นทรัพย์สินภายในกุฏิ

ยังบังคับให้บอกที่ซ่อนเงินจึงบอกว่าเงินหมดแล้วยิ่งสร้างความโมโหให้กับในตู่
จากนั้นได้ใช้ของแข็งตีศีรษะด้านหลัง
ก่อนใช้สีทากันสนิมเหล็กที่ใส่ถุงพลาสติกเตรียมมาเทราดใส่ตัวตั้งแต่ศีรษะลงมานะครับ
กระทั่งตอนเช้าเนี่ยพระแล้วก็ญาติโยมมาเห็น
จึงรีบนำตัวพระดวงส่งโรงพยาบาลสิเกาเพื่อช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วยความสงสารนะครับ
พยาบาลใช้น้ำมันสนไปขัดสีกันสนิมออกจากตัวของพระรูปนี้ครับ

โดยตามร่างกายพบแผลไหม้ผู้พองที่แขน
ส่วนขอบตาและขนตาสีเนี่ยก็ยังคงติดอยู่แล้วก็ออกไม่หมดนะครับ
รวมทั้งที่บริเวณสะโพกก็ยังคงมีสีติดอยู่ด้วย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรศรีเกาก็มั่นใจว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
เพราะรู้ตัวแล้วจากการสอบประวัติเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากคุกนะครับ
เกาก็มั่นใจว่าคนร้ายเป็นคนเดียวกัน
เพราะว่าเขาออกว่าเป็นประจำแต่ยังสงสัยทำไมต้องใช้สีเทราตัวพระพิการด้วยครับ
คือคนร้ายน่าจะเป็นพวกญาติญาติคนรู้จักคนในพื้นที่รู้จักกับตาหลวงดีผมก็รู้จักกับตาหลวงดีนะครับ แต่ในเรื่องที่ ใช้สีราดตัวนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับเพราะปกติไม่น่าจะทำกันอย่างนี้นะครับ ก็พอจะรู้ตัวครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเรื่อง ดำเนินคดีเพราะว่าทางตำรวจรู้ตัวแล้ว
ด้านนางเมียดพักดีอายุเจ็ดสิบห้าปีซึ่งเป็นน้องสาวของพระดวงก็บอกว่า
พี่ชายเนี่ยเป็นพระใจดีแล้วก็มีเงินจะแจกญาติโยม
แล้วก็ใช้เงินส่วนตัวซื้อกาแฟเลี้ยงผู้ไปร่วมงานศพทุกงานนะครับ
ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนจึงไม่ทราบเหตุจูงใจที่คนร้ายลงมือกับพระชลาตาบอดได้ลงคอแบบนี้ครับ